คือเรื่องของอารมณ์หลังเนี่ยเราเห็นคดีหลายคดีมันเกิดจากอารมณ์ซะเยอะนะคะ
ล่าสุดนี่เหมือนกันเลยอดีตผู้ใหญ่บ้าน อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน
คือเขามีประเด็นกันเรื่องที่ว่าเอ๊ะคุณที่เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคุณสร้างรั้วแบบลุกล้ำที่ดินสาธารณะหรือเปล่า
ผู้ใหญ่บ้านเขามีหน้าที่ต้องดูแลลูกบ้านใช่ไหม เขาก็ไปให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาดูรังวัดที่ดินซิว่ามันใช่ไหมยังไงแบบไหน ครับ
จังหวะที่กำลังดูกันอยู่รังวัดกันอยู่อะ อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ ฝ่าเข้ามากลางวงเลยเอามีดมาแล้วฟันแขนผู้ใหญ่บ้านเกือบขาดต่อหน้าชาวบ้าน
นะคะ
มึงเอามาขึ้นมาฝังไว้กู โอ้ยหมาเท่าแล้วว่าแบบนั้น มันบ่มันบ่มันคนตอนแล้วคนคนเฮ็ด
เหมือนจะคุยเหมือนจะชี้แจง

เหมือนอาจจะเพิ่งทำอะไรทำงานอะไรเสร็จ

โดดฟันเลยโอ้โหเงื้อฟันสุดแรง

คนต่อยคือผู้ใหญ่บ้านที่โดนฟันไว้นั่นนะคะ

ผู้ใหญ่บ้านก็โกรธเหมือนกันอะตัวอดีต
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ไปฟันเขานี่ก็

เจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินต้องกลายเป็นกรรมการ
ห้ามทับแบบชั่วคราวเลยนะคะ

มาก่อน ใช่เพราะไม่งั้นก็โอ้โห
ไม่รู้ว่าถ้ายังปล่อยให้มีดอยู่ในมือของอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้แล้วเนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนนะคะในพื้นที่หมู่หกหมู่บ้านเหล่าใหญ่

อย่างที่บอกเนี่ยเจ้าหน้าที่เขากำลังรังวัดที่ดินกันอยู่
ตรวจสอบเลยว่าแนวเขตที่ดินสาธารณะอยู่ตรงไหนยังไง
คนถูกฟันเนี่ยคือนายสมศักดิ์นาสินส่งนะคะ

ก็อยู่กับชาวบ้านคอยดูพื้นที่อะไรยังไงแบบไหนอืม
อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยที่เราทำตัวสีแดงเนี่ยนะคะ
ที่เดินมาเหมือนจะชี้แจงมาพูดคุยเนี่ย
นี่ชื่อในเรืองนาทันเลิศนะคะอายุหกสิบห้าปี
เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลคล้องชัยพัฒนา
ซึ่งที่ดินของเขาก็คืออยู่ตรงที่มารังวัดกันนี่แหละ
ก็เดินถือมีดพระโวยวายเข้ามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
แล้วก็อย่างที่เห็นค่ะจังหวะนี้นะทำทีเหมือนจะคุย
พอคุยแล้วคนไม่สนใจเงือบอ้าบเข้าไปเนี่ย
ศอกผู้ใหญ่เลยนะคะเขาบอกแผลใหญ่มากเลือดไหลโชคเลย
เจ้าหน้าที่ต้องห้ามชาวบ้านต้องห้ามแล้วก็รีบพาผู้ใหญ่ส่งโรงพยาบาลค่ะ
ตำรวจสพคล้องชัยก็คุมตัวในเรืองไปเรียบร้อยนะคะ
นายอำนาจอำภาวานายกเทศมนตรีตำบลคล้องชัยพัฒนาบอกว่า
ทางเทศบาลเนี่ยก็ได้รับการร้องขอให้มีการรังวัดแนวเขตที่ดินสาธารณะในพื้นที่ตรงนี้
หลังจากที่ในเรืองเนี่ยไปสร้างรั้วรุกล้ำที่ดินสาธารณประโยชน์ระยะทางกว่า หนึ่งร้อย เมตร
ประชาชนนี่เดินผ่านไม่ได้เลย แล้วปัญหานี้เนี่ยเรื้อรังมาหลายปีแล้ว
นายเรืองคงไม่พอใจแหละที่โดนแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและรังวัดที่ดินใหม่ถึงได้มาเกาะเหตุแบบนี้

ทีมข่าวเราลงพื้นที่นะคะไปเจอกับนายพสิทธิ์กับนางสาวอุบล
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านเหล่าใหญ่นี่แหละ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยมันคือที่ดินที่มีปัญหาข้อพิพาท
ระหว่างประชาชนในพื้นที่กับในเรืองนี่แหละพิพาทกันมาตั้งแต่ปีห้า
แล้วคุณคิดดูเจ็ดปีแล้วนะ คือที่ดินตรงนั้นเนี่ยเป็นทางสาธารณะ กว้างสี่เมตรครึ่ง

แล้วมันอยู่ติดกับที่ดินของในเรืองทั้งสองด้าน แต่ในเรืองอะมาปักเสารั้วกินแนวเขตทางสาธารณะแบบนี้นี่นี่เห็นไหมคะเนี่ยปักออกมาเนี่ยกินแนวเขตของทางที่ใช้สาธารณะ
ชาวบ้านเขาก็หนักใจเขาก็แจ้งนายอำเภอบอกนายอำเภอช่วยหน่อยคือมันมันกินเนื้อที่มันเดินไม่ได้มันผ่านไม่ได้เลยอะเขาปักเกินมา ก็มีการพยายามแจ้งเพื่อให้มีการรังวัดที่ดินใหม่มาตลอดแต่ไม่เคยทำได้สำเร็จเลยทุกครั้งที่เทศบาลตำบลฆ้องชัยพัฒนาสั่งให้มีการรังวัดที่ดินมักจะไม่ได้รับความร่วมมือจากเจ้า

ค่ะเพราะว่าแผลที่ถูกฟันเนี่ยเย็บไปสามสิบกว่าเข็มเพราะมันลึกห้าเซนติเมตรแล้วกระดูกข้อศอกก็แตกด้วยแผลเนี่ยอาจจะมีอาการติดเชื้อได้เขาก็เลยให้นอนดูอาการที่โรงพยาบาลก่อนแต่เบื้องต้นอาการก็คือปลอดภัยแล้วนะคะนี่เวอะเลยอะ ครับ